คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามความเข้มข้นทางการเมือง
กรณีนี้นะฮะพาดหัวใหญ่พลังประชารัฐ
ขับธรรมนัฐพร้อม ยี่สิบ สสพ้นพรรคนะฮะ
เกมการเมืองหรือการเปลี่ยนคลั่ว
มันเกิดจากอะไรยังไงแล้วก็จะต้องวิเคราะห์เกมนี้ต่อไปอย่างไร
เคราะห์โดยฟังคุณผู้ชมฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

เรื่องของการเมืองเนี่ยบางทีสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่
สิ่งที่ใช่อาจจะไม่เห็น
มันเกิดอะไรขึ้นกับหัวข่าวใหญ่ของวันนี้
มติภักดิ์พลังประชารัฐเจ็ดสิบแปดเสียง
ขับกวนธรรมนัสยี่สิบเอ็ดคนพ้นพรรค มีหัวข่าวต่อมาว่าป่วนต่อรองขอเก้าอี้รัฐมนตรี
หนีไปซุกพักเศรษฐกิจไทย ซึ่งเป็นพักที่คนสนิทบิ๊กป้อมจดตั้งพักไว้
ดูหัวข่าวแล้วมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแปลกครับ เอาตรงนี้ก่อน
ทิศทางข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่า
การที่จะให้พักขับออกจากพักนั้นเนี่ย เป็นความต้องการของร้อยเอกธรรมนัสกับคณะเอง
เพราะอะไรครับ เพราะว่า คำตอบมันอยู่ตรงที่ว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
ว่าถ้าสมาชิกที่เป็นสอสอลาออกจากพักเอง
ความเป็นสอสอหมดนะครับ
หมดสมาชิกภาพไปทันทีถ้าลาออกเองนะ
แต่ถ้าให้พักถูกขับออกให้พักขับออกเนี่ย
รัฐมนูลก็เขียนคุ้มครองไว้
ว่าให้คนที่ถูกขับออกเนี่ย

แต่ว่าคุณต้องไปหาพักใหม่สังกัด

ฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ต้องการให้พักมีมติขับออก
ก็มีคนงงว่าทำไมคนเขียนรัฐมนูล
ถึงเขียนรัฐมนูลเอาไว้พิลึกกึกกืออย่างนี้
คำตอบก็คือเขียนอย่างนี้บนพื้นฐานแนวคิด

เพราะสอสอในชาวบ้านเลือกเข้ามาเป็นตัวแทน
เขาไม่อยากให้พักการเมืองที่สังกัด ใช้อำนาจบาดใหญ่ลูกแก่อำนาจควบคุมกำกับสสจนเกินเหตุ
จนเกินเหตุนำไปสู่การล่วงล้ำสิทธิเสรีภาพในการโหวตเสียงลงคะแนน
ถ้าไม่เขียนคุ้มครองไว้สิทธิเสรีภาพของสอสอ
ก็จะถูกพักสั่งซ้ายหันขวาหัน เหมือนในอดีตที่พูดกันว่าสสเหมือนเป็นพนักงานของบริษัท
ฉะนั้นการเขียนคุ้มครองไว้อย่างที่ว่า
คือถ้าถูกขับให้ไปหาพักใหม่อยู่ภายในสามสิบวัน แล้วยังเป็นสอสอต่อไปได้
นี่คือเหตุผลที่ร้อยเอกธรรมนัฏและคณะต้องการให้พักขับออก
ทีนี้พักจะขับออกก็ต้องมีเหตุผลสิ ว่าอยู่ๆไปขับออกเขายังไง
ก็เลยสร้างเหตุผลเขียนเหตุผลขึ้นมา ว่าร้อยเอกธรรมนัสกับคณะเนี่ยสร้างความแตกแยกในพรรคมีความเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมด
เพื่อให้มันสมเหตุสมผลกับการที่ถูกขับออก
อันนี้เข้าใจนะครับว่าทำไมไม่ลาออกเองทำไมต้องให้ถูกขับออก
เอาขับออกแล้วไปไหน มีรายงานข่าวเหมือนที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งรายงานไปสักครู่ ว่าร้อยเอกธรรมนัส จะเกี่ยวก้อยจูงมือเข้าไปอยู่พรรคใหม่ชื่อพรรคเศรษฐกิจไทย
อะไรคือพรรคเศรษฐกิจไทยคำตอบก็คือเป็นพรรคใหม่ ที่เพิ่งไปจดแจ้งตั้งพรรคไว้กับกกตเรียบร้อยแล้ว แต่
จะเรียกว่าเป็นมือขวาอีกคนนึงก็ว่าได้
ก่อนหน้านี้ บิ๊กป้อม ก็เคยแต่งตั้งให้เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ

ร้อยเอกธรรมนัฐขอให้บิ๊กป้อมประชุมกรรมการบริหารพัก
เพื่อขอให้ขับตัวเองและคณะออกจากพัก
แล้วเตรียมจะไปอยู่กับพักที่คนสนิทของบิ๊กป้อมตั้งไว้
เออมันชวนให้งงงไหมล่ะครับ
ชาวบ้านที่ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้
ก็ติดตามคิดตามภาษาชาวบ้านว่าเอ๊ะอย่างนี้ มันรู้กันนี่
นี่มันเป็นลิเกการเมืองนี่

ประเด็นคำถามตามมาคือ

โฟกัสไปที่บิ๊กป้อมนี่แหละ

จุดยืนที่จะเป็นขาหลักของพักพลังประชารัฐยืนอยู่ตรงไหน
มันจะไปต่อเชื่อมกับพักเศรษฐ
กิจไทยที่เป็นพรรคสาขาหรือเปล่า จะหนุน บิ๊กตู่ให้เป็นนายกต่อไปไหม
แล้วถ้าสมมุติว่าเอาละวิกป้อม เบื่อแล้ว วางมือ ใครจะนำทัพพลังประชารัฐต่อหรือพรรคพลังประชารัฐ จะตกอยู่ภายใต้กำมือของใครของฝ่ายพลเอกประยุทธ์ ที่จะส่งคนไปนำพรรคแทนบิ๊กป้อมหรือเปล่า
นี่ล้วนเป็นคำถามที่จะ ชี้อนาคตทางการเมือง ชี้อนาคตของพรรคพลังประชารัฐ ชี้อนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ด้วย
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย ใครเล่นเกมอะไรอยู่กับใครเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้กัน
แต่ว่าที่เป็นอนาคตอันใกล้ขึ้นมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันจะชี้ชะตาอนาคตของสภา
เพราะสภาพของสภาที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้ ถึงจะไม่เกิดเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสกับคณะ
การประชุมสภาก็ล่มแล้วล่มอีกล่มซ้ำล่มซากอยู่นั่นแล้ว
ว่าสภาล่มตามคาด คือคาดไว้แล้วว่าต้องล่ม
แล้วที่ล่มเมื่อวานเนี่ย มันก็ล่มแบบแปลกนะครับ
เพราะว่าสอสอซีกรัฐบาลเองแท้ เสนอให้นับองค์ประชุม
ทั้งที่รู้ว่าในสภาตอนนั้นเนี่ยนับกันก็ไม่ถึงครึ่ง
แต่สอสอซีกรัฐบาลต้องการให้สภาล่มเอง
คนที่เสนอคือคุณพีรวิทย์ เรื่องรือดลภาค
ก็แปลว่า มาจนถึงวันนี้สภาพสภามันสั่นคลอน
มันจะเดินหน้าต่อไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วพอมาเจอ สอสอในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ
ประกาศจะไม่เป็นองค์ประชุมให้ฝ่ายรัฐบาลเข้าไปอีก
มันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับทีนี้ ไปกันใหญ่
สภาเนี่ย คือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
หน้าที่หลักของสภาคือออกกฎหมายให้ฝ่ายบริหาร
ให้ฝ่ายรัฐบาลนำไปขับเคลื่อนในการบริหารประเทศ
ในการแก้ปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มันต้องใช้กฎหมาย
แต่ว่าถ้าสภามันเดินต่อไม่ได้ มันจะออกกฎหมายยังไงครับ
ก็แปลว่ามันทำหน้าที่ไม่ได้แล้ว
ทางเลือกมีทางเดียวคือ ยุบสภา

ยุบสภาและรัฐบาลลุงตู่ก็รักษาการจัดการเลือกตั้งใหม่
แล้วถึงแม้ว่าเป็นรัฐบาลในช่วงยุบสภา
จะเป็นเสียงข้างน้อยก็ไม่เป็นไร ในช่วงรักษาการ
ดีกว่าจะปล่อยให้สภาผู้แทนอยู่ในสภาพ ทำงานก็ไม่ได้
ประชุมสภาก็ล่ม ออกกฎหมายอะไรก็ไม่ได้
คืนอำนาจให้ประชาชนเสีย
ก่อนวันกำหนด ดีกว่าให้ประเทศชาติต้องเสียข้าวสุก
เปลืองภาษีประชาชนเป็นเงินเดือน เลี้ยงไปเรื่อย
แต่ว่าไม่ทำหน้าที่ทำหน้าที่ไม่ได้ เละกันไปหมด
นั่นคือเรื่องของสภาซึ่งผมคิดว่า
มันต้องเป็นไปตามนั้นนะครับเร็วเนี่ย
ส่วนเรื่องและความเป็นไปของพักพลังประชารัฐนั่น
ผมเคยขีดเส้นใต้มาหลายหนแล้ว
ว่าโดยประสบการณ์ที่อยู่กับข่าวมายาวนาน
ดูเรื่องการเมืองมายาวนาน
พักการเมืองที่รวมตัวกันหลวม
เป็นการรวมตัวเฉพาะกิจ
เพื่อสนับสนุนผู้มีอำนาจ

พักการเมืองแบบนี้ในอดีตก็เคยเกิดขึ้นมา

พอถึงจุดหนึ่งมันก็เหมือน
เจดีไซน์ริมชายหาดนั่นแหละครับ
คลื่นโถมตูมเข้ามาก็กระจัดกระจายกระเจิดกระเจิง

อยู่กันแบบตัวใครตัวมันพวกใครพวกมันกลุ่มใครพวกกลุ่มมัน
แล้วจะไปร่วมกับชายพาพักไหนต่อก็แล้วแต่
ฉะนั้นตอนนี้สภาพการเมืองมันก็อยู่ในลักษณะอย่างนี้
แล้วยังเชื่อกันว่าในพักพลังประชารัฐ
ยังจะมีเลือดไหลออกต่อครับ
ถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ยแต่ละกลุ่มก็
เดี๋ยวซ้ายแลขวาแล้วจะไปอยู่กับพักไหนต่อ
จะไปอยู่กับพักไหนต่อเขาอ้างว่าอุดมการตรงกัน
แต่จริงแล้วที่ตรงกันก็คือข้อตกลงต่อรอง เรื่องค่าตัวเรื่องราคามันตรงกัน
แต่อ้างว่าอุดมการตรงกัน
เอาเป็นว่าจากนี้ไป ตลาดนัดการเมืองเปิดแล้วครับ

อาจารย์เรียกว่าเป็นลิเกการเมืองเลยล่ะฮะ